แต่ว่าไม่ได้มีหนี้สินไม่ได้เอาไปจำนองกับใคร

เพื่อขอกู้เบี้ยยังชีพได้จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีนะครับ

เริ่มปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ

รองรับการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยของประเทศ
โครงการนี้จะเปิดให้ผู้สูงอายุที่เกษียณอายุแล้วแต่ไม่มีรายได้
และมีที่อยู่อาศัยปลอดจำนองเป็นของตัวเอง
สามารถจะนำที่อยู่อาศัยนั้นมาค้ำประกัน
เพื่อจะขอกู้เงินเบี้ยยังชีพรายเดือนกับธนาคาร
ไปได้จนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี
ซึ่งจะได้รับวงเงินกู้ไม่เกินร้อยละเจ็ดสิบของราคาประเมิน
โดยจะคิดดอกเบี้ยตามเงินกู้ที่เกิดขึ้นจริงรายเดือน
ก็ประมาณร้อยละ ห้าถึงหก ต่อปีนะครับ เราก็มาคำนวณว่าที่เบิกไปเช่นสมมติหนึ่งล้านบาทเบิก
ไปเดือนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เบิกไปเรื่อยๆ เดือนแรกก็จะมีเงินต้น สองพันห้าร้อย ก็คำนวณดอกเบี้ยเดือนแรก สองพันห้าร้อย เดือนที่สอง ห้าพัน เดือนที่สาม เจ็ดพันห้าร้อย เดือนที่สี่ หมื่นหนึ่ง เดือนที่ห้า หมื่นสองพันห้าร้อย คำนวณไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ต้องจ่ายไปจ่ายเอาตอนสุดท้าย
ส่วนกรณีที่ถ้าผู้กู้เสียชีวิตก่อนอายุครบ แปดสิบห้า ปี
ทายาทสามารถจะเลือกได้นะครับว่า
จะกู้แทนหรือซื้อคืนที่อยู่อาศัย
หรือหากไม่สนใจธนาคารก็จะนำทรัพย์ขายท่อตลาด
ถ้าหากว่าได้เงินสูงกว่าวงเงินที่กู้ไป
ก็จะคืนส่วนเกินให้กับทายาท
คราวนี้มีอีกคำถามว่าถ้าหากว่าผู้กู้ไม่เสียชีวิตตอนอายุครบ แปดสิบห้า จะทำยังไง
คำตอบก็คือว่ากรณีที่ผู้กู้ไม่เสียชีวิตเมื่อครบอายุ แปดสิบห้า ปี
เพื่อให้วงเงินกู้ต่อไปนะครับ